ความเคลื่อนไหวนะคะก่อนที่ทีมชาติไทยจะทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สอง กลุ่ม G
ประเดิมสนามเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะอากิรานิชิโนกุญซือชาวญี่ปุ่นก็วางแผนว่าจะประกาศตัดตัวจาก สามสิบสาม คน
เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้
ก็คือจะมีเกมอุ่นเครื่องก่อนในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
สิงหาคมอุ่นเครื่องเสร็จตัดสินใจได้แล้วว่า ยี่สิบสาม คนจะเป็นใคร
วันที่หนึ่งจะประกาศ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งวันที่สองกันยายนค่ะ
โดยทีมชาติไทยก็จะเก็บตัว รอบแรกตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เลย
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามคู่แข่งของไทยหน่อยนะครับ
ล่าสุดก็มีประเด็นที่ทำให้ปั๊กฮังซอร์เฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ของเวียดนามเขาเนี่ยมีปัญหา
จะบุกไปเยือนอัลไตทีมจากเติร์กมินิสถานในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ก็จบแล้วก็จะบินกลับมาสมทบกับผู้เล่นในแคมป์อย่างเร็วที่สุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ก็เวียดนามจะมีโปรแกรมเก็บตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมหรือว่าวันเดียวกับทีมชาติไทยนี่แหละครับ
คือตอนแรกเขาไม่ได้เก็บวันนั้นแต่รู้สึกว่าเขามาเลื่อนทีหลังเพื่อให้มีโปรแกรมในการเก็บตัวเนี่ยเวลาเนี่ยเข้ากันกับทีมชาติไทยเลย
คือเขาก็อยากจะชนะเกมนัดนี้ให้ได้เหมือนกับเรานี่แหละ
ก่อนที่จะคุมทีมชาติไทยเขาเคยพาทีมชาติญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกนั่นก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ
เกือบจะสร้างประวัติศาสตร์พาทีมจากเอเชียผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกด้วย
แต่สุดท้ายพลาดท่าแพ้เบลเยียมไป สอง ประตูต่อ สาม นะคะ เขามีแท็กติกเรื่องของเกมรุก ไปดูกันแล้วกันว่าแท็กติกในเรื่องของเกมรุกจุดเด่นเขาเป็นอย่างไรกับรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยมีกุญสือชาวญี่ปุ่นกุมบังเหียนเป็นครั้งแรก
ซึ่งภารกิจแรกของกุญสือรายนี้คือการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่
ลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกประเดิมสนามกับทีมชาติเวียดนาม
ในอดีตที่ผ่านมาอากิระนิชิโนเคยดำรงตำแหน่งประธานเทคนิคของทีมชาติญี่ปุ่น
ทำให้เขาคุ้นเคยกับทีมจากเอเชียเป็นอย่างดี
ด้วยวิถีการทำทีมของโค้ชตำรับสามุไรคนนี้
ทำให้แฟนต่างจับตากับแท็กติกของกุญสือรายนี้
ที่จะนำมาปรับใช้กับทีมชาติไทย
ในวันที่เขาคุมทีมชาติญี่ปุ่นลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ
เขาจะจัดตัวผู้เล่นในระบบ สี่ สอง
ซึ่งเป็นระบบที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเหมาะสมที่สุดกับฟุตบอลญี่ปุ่น
เนื่องจากขุนพลแดนสมุไรมีกองหน้าที่เก็บบอลได้ดี
และมีผู้เล่นริมเส้นที่มีประสิทธิภาพ
ขณะที่กองหลังนิชิโนะสามารถใช้เซ็นเตอร์ที่มากประสบการณ์
คุมแดนหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากที่เห็นในฟุตบอลโลกแท็กติกของนิชิโนเป็นบอลสไตล์รุก
กดดันคู่ต่อสู้ตลอดทั้งเกม
ขณะเดียวกันผู้เล่นในทีมจำเป็นต้องมีพละกำลังที่ดี
ซึ่งแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้ได้ผลในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาแล้ว
เมื่อเทียบกับทีมชาติไทยหลังการประกาศรายชื่อ สามสิบสาม ผู้เล่นชุดแรก
จะเห็นว่านิชิโนตัดสินใจเรียกผู้เล่นกองหน้ามาเพียงสองคน

หากยึดจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ถือว่าพอที่จะนำแท็กติกมาปรับใช้ได้
หากมองจากแผนการเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยอาจจะออกมาในลักษณะนี้คือ
การใช้เซ็นเตอร์มากประสบการณ์สองคนโดยมีแบ็คซ้ายและแบ็คขวา
เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในทีมโดยใช้สามประสานในแดนกลางรุกนั้น
เป็นผู้เล่นที่สามารถจบสกอร์ได้ดีและทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้หนึ่งคน

อาจจะต้องปรับสไตล์การเล่นอยู่พอสมควร
ยภาพของผู้เล่นไทยในบางตำแหน่ง

นิชิโนอาจจะปรับมาใช้เซ็นเตอร์สามคนก็เป็นไปได้

การประกาศตัวโดยใช้กองหน้าเพียงสองคน

เพื่อให้กองกลางเติมขึ้นไปทำเกมลุกและยิงประตู

นับว่าแท็กติกนี้มีความเป็นไปได้สูง
ที่จะถูกนำมาใช้เช่นเดียวกัน
อย่างไรก็ตามผู้ที่รู้แท็กติกของทีมชาติไทย

แฟนฟุตบอลทุกคนเชื่อว่ากุญสือรายนี้

พร้อมจะนำช้างศึกพังงาดบนเวทีเอเชียเรียบร้อยแล้ว

ให้ผลการแข่งขันในสองเกมแรกของนิชิโน
เป็นไปอย่างที่แฟนชาวไทยคาดหวัง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน แก้ไขนิดนึงนะคะ เมื่อกี้คืออากิระนิชิโนะเกือบจะพาทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เคยมีทีมจากเอเชียทะลุผ่านไปแล้วนั่นคือเกาหลีครับ